เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ
น่าฉงนเหมือนกันเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเจ้าของโรงงานกระเบื้องที่จังหวัดอ่างทอง
เขาตั้งสารพระภูมินะครับไม่ได้จำนวนน้อยตั้งทีเดียวเก้าเลย
จัดไปเก้าหลังเป็นที่ฮือฮาให้กับคนระแวกนั้น
ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นเอาไปฟังกันหน่อยเมื่อเจ้าของโรงงานกระเบื้อง
ผลิตอิดดินเผาที่หมู่หกริมถนนสายอ่างทองป่าโมกอายุทยาตำบล
บางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ตั้งสารพระภูมิเจ้าที่เรียงรายติดกันเก้าหลังเลยทีเดียว
ก็สร้างความแปลกตาให้กับชาวบ้านที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
เพราะโดยทั่วไปนะครับจะมีการสร้างสารพระภูมิเจ้าที่บ้านละ
หนึ่งถึงสองหลังก็เป็นสารเจ้าที่หลังหนึ่งกับสารตายายอีกหลังหนึ่งเท่านั้น
แต่มาครั้งนี้คุณพี่คนนี้จัดไปเลยเก้าหลังแหมเป็นหมู่บ้านสารพระภูมิ
สารพระภูมิเอื้ออาทรอารมณ์ประมาณนั้น
ผู้สื่อข่าวเห็นแบบนี้ก็สงสัยเลยไปถาม
ไปถามคนนี้นะครับนางสุธินีลิ้มอารยชนอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของโรงงานเปิดเผยว่า
ทำการสร้างสารพระภูมิเจ้าที่เก้าหลังมานานหลายปีแล้ว

เหตุผลที่สร้างหลายหลังนะครับนอกจากเป็นการสร้างสารเจ้าที่แล้วก็สารตายายแล้ว
ยังสร้างเผื่อเอาไว้เผื่อเอาไว้ทำไม
เพื่อเป็นที่พักพิงของบรรดาผีที่ไม่มีญาติและได้มีที่อาศัยกัน
แล้วก็ดูแลปกป้องรักษาคุ้มครองให้ได้โชคให้ลาบอย่างที่บอกเป็นสารพระภูมิเอื้ออาทร
ได้เหรอคะ ได้ ให้กับผีที่ไม่มีญาติ เขาว่ากันแบบนั้นก็น่าจะได้นะ
ถ้าทำแล้วเขาสบายใจก็ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาพอทำแบบนี้แล้วเนี่ย ค่ะ
โอ้โหไป กราบไหว้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ยังไงคะอ่ายังไง
ได้โชคได้ลาบด้วย ทำเป็นเล่นไป แต่ไม่รู้ว่างวดที่ผ่านมาได้หรือเปล่านะ ว้าว
ไม่ได้บอกด้วยสิแต่ว่าก็เป็นความเชื่อนะก็แล้วแต่ส่วนบุคคลกันล่ะค่ะ